อุปกรณ์ในการทำน้ำปลาแบบโบราณจะเป็นอุปกรณ์ที่มีใช้ในแต่ละครัวเรือนหาได้ง่าย
โดยขั้นตอนหมักจะมีโอ่งหมักน้ำปลาซึ่งมีหลากหลายขนาด
ผ้าดิบสำหรับปิดปากโอ่ง
ตะกร้าหรือกระชุนำไปใส่ในโอ่งใช้สำหรับกรองกาก
และในขั้นตอนของการกรองจะใช้ถุงกรองน้ำปลาจะทำขึ้นเอง
เพื่อให้ใช้งานได้ง่ายสะดวกมักทำจากผ้าดิบ
และขั้นตอนการต้มน้ำปลาจะต้องใช้เตาฟืน
และกระทะใบบัวมีขนาดใหญ่ทำให้ต้มน้ำปลาปริมาณมากๆได้ในแต่ละครั้ง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน